ทางด้านของนายเทพชัยหย่องนายกสมาคมนักข่าววิทยุ
และโทรทัศน์ไทยก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้
กรณีที่สื่อต่างประเทศเข้าไปสัมภาษณ์เด็กทีมหมูป่า

ที่ก่อนหน้านี้ทางอำเภอแม่สาย
ได้แจ้งออกมาว่าหากบุคคลหรือหน่วยงานใด

ต้องได้รับอนุญาตจากนายอำเภอแม่สายก่อนเท่านั้น
จนทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงมาตรฐาน
ในการเข้าถึงตัวเด็กระหว่างสื่อไทยและสื่อต่างประเทศนะครับ

ความจริงแล้วไม่ได้มีการห้ามจากเจ้าหน้าที่
เพียงแต่เป็นการขอความร่วมมือของสื่อมวลชน
ซึ่งที่ผ่านมาสื่อไทยให้ความร่วมมืออย่างดี
มีความระมัดระวังในการนำเสนอมาตลอด

ส่วนที่มีสื่อต่างประเทศเข้าไปสัมภาษณ์เด็กถึงในบ้าน
ว่าสิ่งสำคัญอยู่ในกระบวนการ
ว่าได้ขออนุญาตผู้ปกครองหรือไม่

ก็ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ

คำถามทั้งเนื้อหาและรูปแบบการนำเสนอ

หรือรู้สึกว่าถูกบีบคันให้ตอบคำถามนั่นเองครับ
แต่ความเห็นของผมเนี่ยประเด็นสำคัญไม่ใช่อยู่ที่การ

ขอความเห็นชอบจากผู้ปกครองมันเกิดขึ้นหรือเปล่า

เนื้อหาของคำถามนี้คืออะไรใช่ไหมครับ
และสามก็คือบรรยากาศที่ฝ่ายข่าว

สร้างขึ้นมามันมันเอื้อกับเด็กแค่ไหน

รื้อฟื้นความทรงจำที่มันอาจจะเลวร้าย

เพราะว่าผมส่วนตัวผมเชื่อว่าสื่อมวลชนมีบทบาท
ในการช่วยบำบัดความรู้สึกกับจิตใจของเด็กด้วยนะ
การตั้งคำถามที่ดีที่ถูกต้อง
การสร้างบรรยากาศที่เอื้อกับเด็กเนี่ย

ได้รับการบำบัดความรู้สึกก็ได้นะ

มันอยู่ที่ว่าบริบทที่เด็กจะต้องพูดถึงเรื่องเหล่านี้
บริบทมันเป็นยังไงคำถามเป็นยังไง
และบรรยากาศที่เขาต้องเล่าถึงเรื่องแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เป็นยังไงแต่แน่นอนผมก็เห็นใจนะครับว่าจากนี้ไป
ถ้าเกิดมีสื่อมวลชนไทยแห่ไปสัมภาษณ์เด็กคนเดียวกันซ้ำๆอีก
พูดเรื่องซ้ำอีกนี่ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นสิ่งที่
สังคมเขาคงไม่ไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน
นายเทพชัยยังบอกด้วยนะครับว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่
สื่อไทยได้เรียนรู้ว่าควรนำเสนอข่าวอย่างไร
เพราะว่ามีความคิดเห็นจากหลายฝ่ายแล้วก็ประชาชน
ก็บอกว่าเรื่องนี้ได้อะไรบ้างได้บทเรียนสำหรับสื่อด้วย
ในการทำข่าวเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักหรือว่าสื่อโซเชียล
เขาบอกก็เห็นวิธีการทำข่าวของสื่อหลายสำนักทำข่าวได้ดี
และหลายสำนักที่อาจจะทำข่าวไม่ดี

ใช่สังคมก็เลยมองว่านี่แหละเป็นบทเรียนที่สื่อก็ควรจะถอดออกมาใช้ด้วยนะครับ
สื่อต่างประเทศที่มีการนำเสนอเรื่องราวแล้วก็บอกว่าไปเจาะลึกการสัมภาษณ์เด็กต่าง
เขารายงานบทสัมภาษณ์ว่าเขาได้สัมภาษณ์เด็กชายสมพงษ์ใจวงหรือว่าน้องพงศ์
แล้วก็จะยังเชียร์อังกฤษเสมอไปเนี่ยนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสื่อต่างประเทศที่ถูกมองว่าไม่สนใจ
แล้วก็ละเลยข้อแนะนำทางด้านกฎหมายที่อยากให้ปล่อยให้เด็ก